นี้ไปดูเรื่องราวที่น่าจะถูกใจคนวัยสามสิบห้าอัพกันหน่อยนะคะ
พูดถึงตำราเรียนสมัยนั้นเนี่ยคุณจะนึกถึงอะไรคะ มานีมานะชูใจ ชูใจ
อย่างนั้นเลยนะเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้อาจจะไม่ทันแต่ลองฟังดูนะคะ
เพราะว่าใครก็ตามค่ะถ้าพูดถึงมานีมานะชุดใจ
นึกถึงบรรยากาศเก่าร้านนี้เขาก็เลยหวนรำลึกย้อนความหลังรวบรวมมา
นีชูใจปิติมานะมาไว้ที่แห่งนี้ค่ะที่แห่งนี้บรรยากาศเป็นไง
เป็นท้องทุ่งนาเป็นธรรมชาติ อุ้ยอากาศก็ดีด้วยเหมือนกันนะคะ ครับ
อยู่ที่ร้านทิพย์ตะวันคาเฟ่บ้านมาบสมอสามัคคีที่ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์นั่นเอง
ครับ ร้านนี้นะคะพิกัดร้านเขาอยู่ตามธรรมชาติแต่ผนังของร้านเนี่ยค่ะ
การเรียนการสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คุณบวกลบคูณหารเอาแล้วกันนะประมาณสักเท่าไหร่ สี่สิบ ปีมาแล้วอะ
ค่ะนะยุคนั้นมานีมานะปิติชูใจโด่งดังมากแล้วก็ยังมีเจ้าแมว
แมวสีเทานะคะแล้วก็มีเจ้าหมาชื่อว่าเจ้าโตด้วยเออ
แถมยังมีม้าไงม้าม้าจำ ได้ใช่ไหม ชื่อเจ้าแก่ มี ม้าด้วย เฮ้ย
เป็นตัวละครที่โด่งดังนะคะนำมาวาดเอาไว้ที่ผนังร้าน
สวยงามสะดุดตาล่ะค่ะเป็นความชอบของเจ้าของร้านด้วย
แล้วก็ยังเป็นที่ดึงดูดความสนใจของลูกค้าที่เรียกว่ามีบรรยากาศ
แถมยังมีกาแฟสดให้บริการด้วย ทิพย์ตะวันคาเฟ่ร้านนี้แหละค่ะ ครับ
คุณผู้ชมไม่ใช่แค่เครื่องดื่มนะเมนูอาหารอร่อยๆก็มีมากมายเตรียมให้กับลูกค้า สดๆ ทุกวันนี่ นี่นี่นี่
เมนูอย่างอะไรบ้างนี่ตักโชว์ให้ดู

ส้มตำค่ะส้มตำนะแล้วก็ยังมีพวกตำทะเลรวม มีต้มยำทะเล
ผัดไทยกุ้งสดก็มีหรือจะกินอ่อมปลากด

ใช่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะอ่อมปรากฏนะ

อันนี้เหมือนยำปลาดุกฟู อเด็ดอร่อยมากเลยนะคะ
ซึ่งยำปลาดุกฟูที่คุณใบตองบอกนี่แหละว่าเป็นเมนูยอดฮิตขึ้นชื่อของทางร้าน
ราคานี่คือแบบรักมาก หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง
ไม่แพง โอ้โหย่อมเยาว์จริงคุณผู้ชม
ส่วนเครื่องดื่มเครื่องดื่มก็สีสันสดใสคุณก็เลือกสั่งตามอัธยาศัย
จะเป็นกาแฟก็ได้จะเป็นพวกน้ำดื่มโซดาก็ได้
ที่เดียวทิพย์ตะวันคาเฟ่จบครบเลยเหมาะกับทุกแนวอะค่ะ
แนวครอบครัวแนวคู่รักแนวเพื่อนฝูงได้หมด

ลูกค้าส่วนใหญ่นะบอกว่าที่นี่อร่อยมากคุณชนะ
ถ้าอยากไปคุณไปได้เลยคุณไปได้เลยร้านนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
โทรศัพท์ของร้านนะคะโทรไปหาก่อนก็ได้ศูนย์ แปด
เปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้ายาวถึงสองทุ่ม
แล้วคุณจะได้ไปเรียนวิชาภาษาไทยแบบอยู่นอกห้องเรียน
ชูใจเกาคอสีเทาเบา
พาลูกไปเรียน พาน้องไปถ่ายรูปกับมุมเก๋
ได้เรียนวิชาภาษาไทยวิชาดนตรีวิชาคหกรรมที่ร้านแห่งนี้ครบเลย อ่า

มีโอกาสก็แวะไปเที่ยวกันได้นะจ๊ะคุณผู้ชม